คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะแม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายพื้นที่
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้ระมัดระวังสำหรับคนทำงานด้วย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำหน้าที่เหมือนกับไปคล้องสายยกท่อประปาค่ะ
มีการขุดลอกท่อประปาแล้วเขาต้องทำหน้าที่ไปคล้องสายท่อประปาก็อยู่ใน
พื้นที่ที่ลึกลงไปสี่เมตรนะคะปรากฏว่าจังหวะที่กำลัง
ดินด้านบนที่ถูกขุดไว้ค่ะมันสไลด์ลงมาอย่างรวดเร็ว
ฝังร่างเขาทั้งเป็นเลยนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์อะ
ข้างบนมีรถแบ็คโฮลอยู่ก็พยายามจะใช้รถตักช่วยแล้ว
แต่มันไม่ไหวจริงค่ะช่วยไม่ได้เพราะมันติดท่อประปาด้วย
สุดท้ายเขาเสียชีวิตแล้วคุณผู้ชมคนที่เสียใจที่สุดคือครอบครัว
ลูกชายอะค่ะมาเห็นศพพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ร้องไห้จนเป็นลม
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นลูกชายกับ

เนี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงของลูกชายเนี่ยนะคะทุกคนแบบ
ต้องหันหลังเลยอะเพราะว่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเหมือนกันอะ

ร้องจนคือแทบขาดใจจนเป็นลม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลยนะ
ใช่ค่ะน้องพูดแต่ประโยคที่บอกว่า
พ่อฟื้นขึ้นมาสิพ่อฟื้นขึ้นมาอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามเขย่าเหมือนจะปลุกพ่อให้ตื่นนะคะ
จนกระทั่งเนี่ยน้องเป็นลมไปเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่ถนนเรียบคลองสิบตรงข้ามกับวัดขุมแก้ว
เรียบคลองรังสิตหมู่สามที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ตายก็คือนายแดงชาติยานอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวลาวค่ะ
เขาเป็นคนงานวางท่อประปานะคะซึ่งทางรถแบ็คโฮล
ก็พยายามที่จะนำร่างของนายแดงขึ้นมาจากหลุม
ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งกว่าจะยกร่างขึ้นมาได้

พอนำออกมาก็รีบปั๊มหัวใจช่วยเหลือค่ะ
แต่ว่ายื้อไว้ไม่ไหวจริงนายแดงก็เลยเสียชีวิตนะคะ
พอครอบครัวรู้ข่าวแล้วมาถึงก็เป็นภาพเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะ
ให้คุณผู้ชมฟังเล่าเล่าเรื่องเหตุการณ์นะคะ
จากนายรัชตะเฉียบแหลมดีวัยสี่สิบปี
คนขับรถแบ็คโฮที่เป็นลูกเขยของผู้ตายแล้วก็ทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ
คนงานทั้งหมดที่บอกว่า เจ็ดแปด คนเนี่ยนะคะเป็นคนงานบริษัทรับงานจ้างเหมาวางท่อประปาค่ะ

นายแดงผู้ตายเนี่ยค่ะลงไปข้างล่างเพื่อจะไปคล้องสายเตรียมจะยกท่อประปาขึ้น
คนที่ลงไปข้างล่างอะจริงแล้วนอกจากนายแดงยังมีอีกคนนึงด้วยนะคะ

เพราะร้ายตรงที่ดินฝั่งที่นายแดงยืนนะคะ
มันถล่มแล้วก็สไลด์ลงมาอย่างรวดเร็วทับนายแดงจนจมหายไป
คนขับรถแบ็คโฮลเห็นแล้วก็พยายามใช้รถแบ็คโฮลเนี่ยตักดินตักดินออก
แต่ว่ามันมีท่อประปาขนาดใหญ่นี้มันขวางอยู่
มันก็เลยสามารถทำงานได้อย่างยากลำบากอะค่ะ
ตำรวจสพธัญบุรีก็นำตัวนายรัชตะคนขับแบ็คโฮลไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะติดต่อผู้รับเหมามาสอบปากคำอีกครั้งด้วย
ส่วนศพของนายแดงส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วค่ะ
มการทำงานลักษณะเสี่ยงแบบนี้คือต้องมีมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่เขาทำงานด้วยนะคะ ใช่ค่ะ